ประกาศปิดเกาะหนูเกาะแมวรวมถึงหาดชะลาทัศน์แห่แหลมซิมิลา
ปิดกันยาวแบบนี้ถึงสิ้นเดือนที่ฉันแต่งตัวเตรียมพร้อมมาขนาดนี้ก็ก็ละสิคะ
รุนสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
จะไปลอยทะเลลอยคออยู่แถวนี้ก็ได้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่หลายคนอยากจะไปท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าอากาศค่อนข้างดี
ฝนไม่ได้ตกชุกจนเป็นอุปสรรคนะคะก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศว่าใครจะเดินทางไปที่ไหนจะได้เตรียมพร้อมให้ถูกด้วยค่ะ
ถามว่าวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรก็พูดได้เลยว่าร้อนมากกว่าฝน
พื้นที่ร้อนเนี่ยก็คือตอนกลางของประเทศนะคะทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานรวมไปถึงภาคตะวันออก
แต่ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ยังคงเป็นภูมิภาคที่มีฝนตกอยู่
มาดูแผนที่อากาศกันหน่อยไม่ค่อยได้ดูกันนานแล้วใช่ไหมคะ
เส้นความกดอากาศเท่าเส้นสีน้ำเงินนี้นะคะหรือว่าภาษากรมอุตุนิยมวิทยาคือไอโซบา
คือเส้นที่บ่งบอกว่ามีความร้อนมากขนาดไหนมีความกดอากาศขนาดไหน
ยิ่งตัวเลขน้อยยิ่งร้อนอย่างเช่นเส้นหนึ่งพันสองเนี่ย
่อมความร้อนนี่คือบริเวณดังกล่าวนี่คือค่อนข้างอากาศร้อนเลย
เมื่อมีหย่อมความร้อนแล้วก็มีความชื้นมีลมมาปะทะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนได้นะคะเพราะฉะนั้นแถบแถบลาวเขามีฝน
อาจจะมีผลกระทบถึงไทยบ้างเล็กน้อยแต่ถามว่าผลกระทบที่ชัดเจนบ้านเราคืออะไร
แดดร้อนค่ะอย่างที่บอกไปเห็นเส้นไอโซบาเมื่อกี้พาดผ่านตอนกลางของประเทศนี้
โอ้โหร้อนจัดร้อนจีแต่ขณะเดียวกันบ้านเรายังมีลมลมประจำฤดูคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่พัดมาทางฝั่งอ่าวไทยและอันดามันน่ะนะคะก็เลยทำให้บริเวณแนวขอบของประเทศ
ยังคงมีฝนอยู่บ้างบริเวณดังกล่าวมีเทือกเขาด้วยก็เลยทำให้เกิดฝนตกหน้าเขาในบางพื้นที่
ส่วนคลื่นภาคใต้ฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยยังคงต้องระวัง หนึ่งถึงสอง เมตรอยู่นะคะ
ใครจะไปท่องเที่ยวเกาะต่างชายทะเลตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยแล้วก็ตรวจสอบด้วยว่าเขาเปิดหรือเปล่านะคะ
ส่วนพายุโซนร้อนจำปีที่อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกที่เป็นกลุ่มสีสีกลมๆสีม่วงสีเขียวสีชมพูนั่นนะคะคืออยู่ห่างไกลบ้านเรามากเนี่ยค่ะ
ไม่ต้องห่วงว่าจะมีผลกระทบอะไรแต่เราเอามาเตือนให้ทราบกันว่าตอนนี้ก็มีพายุอีกลูกหนึ่งที่เข้ามามีอิทธิพลต่อสภาพอากาศของโลกนะคะ
ไปดูคำเตือนที่จังหวัดพังงาคุณผู้ชมที่เราบอกว่าคลื่นสูงเนี่ยนะคะช่วงนี้ภาคใต้ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันหน่อย
มีฝนต่อเนื่องเกิดอะไรขึ้นพอฝนตกหนักก็มีลมพัดแรงคลื่นเนี่ยนะคะบางจังหวัดบางพื้นที่สูง สองถึงสาม เมตร
โดยเฉพาะบริเวณชายหาดเขาหลักหาดบางเนียงอำเภอตะกั่วป่าคลื่นลมแรงน้ำทะเลสีขุ่นตกหนักแบบนี้
เจ้าหน้าที่ต้องปักธงแดงห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำริมชายหาดและทะเลน้ำท่วมจากป่าไหลหลากกันอีกด้วยนะคะ
ก็ต้องย้ำกันต่อว่าภาคใต้ก็ยังคงจะตกต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนเช่นกัน
ส่วนทะเลฝั่งตะวันออกยังไม่เจอมรสุมหนักอาจจะมีคลื่นมีฝนบ้างเล็กน้อย
แต่ว่าในท้องมีอย่างอื่นที่อะไรกว่าคลื่นลมนะคะถุงพลาสติกค่ะคุณผู้ชม
มีคนทิ้งลงไปในทะเลแล้วต่อตะหนุตัวนี้นะคะ

คุณผู้ชมถุงพลาสติกกับสัตว์มันเข้ากันได้สักที่ไหน
มันย่อยไม่ได้มันก็เลยตายค่ะ
จากนั้นคลื่นลมทะเลก็ซัดซากเต่ามาลอย
มาเกยตื้นที่บริเวณหาด

พันเต่าทะเลเขาก็เลยเคลื่อนย้ายเอาไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลเต่า
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดตอบ
นี่แหละคุณผู้ชมที่เราย้ำเตือนว่าทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง
มันมีผลกระทบต่อสัตว์โลกต่อสิ่งมีชีวิตแบบนี้นี่เอง
ถ้าเราอยากจะไปท่องเที่ยวแล้วเห็นบรรยากาศดี
ร่วมด้วยช่วยกันที่สำคัญที่สุดนะคะดูแลสุขภาพให้เรียบร้อย
เว้นระยะห่างใส่แมสดีจะไปเที่ยวเที่ยวได้ฉีดวัคซีนให้ครบด้วยนะคะ
วันนี้ดิฉันก็คงต้องถ่ายรูปแถวนี้แหละคุณผู้ชม
หรือไม่ก็เที่ยวทิพย์ไปก่อนแล้วมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่นะคะ

อะถ่ายรูปกันก็ได้นะน้องเต่าน้องปูตาดาว
เต่าตัวใหญ่ด้วยและเต่าซ้อนกันมาอีกต่างหาก
เต่าเดินเร็วด้วยเต่าปลอมล้านเปอร์เซ็นต์คุณชิสา